เมื่อวานผมไปรายงานสดมาคุณได้ดูไหม
คุณเวลาเลขออกแบบนี้นี่คนฮือฮากันไหมเวลาออกแบบเป็นเลขเบิ้ลเลข
แต่เขาบอกกันอยู่แล้วนะว่าน่าจะออกเบิ้ล
มีรางวัลนี้มีรางวัลหนึ่งที่ออกห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์
อันนี้ฮือฮามาก พอออกมา แบบนี้นะในฮอเนี่ยใน ในศูนย์กีฬาของสุโขทัยเนี่ย เพราะว่าเลขเบิ้ลเลขตอง อะไรพวกนี้

อ๋อคือฮือฮาด้วยความแบบว่าไม่พอใจ
คือมันไม่น่าจะออกมาได้เลขสวยขนาดนี้ ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ
ส่วนรางวัลที่หนึ่ง สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า ออกมาก็ฮือฮาเหมือนกัน
เพราะเห็นเขาบอกว่าที่นั่นเขาเหมือนเล่นห้ากัน

นะฮะ สามสามเลขเบิ้ล ก็คือหา แต่เขาบอกว่า สามก็มา

บ่อยเลขเบิ้ลไม่ค่อยมีคนไม่ค่อยซื้อในแผงหรอก

ผมก็นึกว่าฮือฮานึกว่าถูกเหรอ

ไม่รู้ว่าจะโชคดีหรือว่าเกือบจะโชคดี
ชีวิตยังมีงวดต่อไป ส่งมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เป็นความหวังคนไทยอยู่กับเรื่องของการเสี่ยงโชค
แต่ว่าก็ต้องขอแสงความยินดีกับเศรษฐีใหม่หน่อยคุณ

พาไปดูเศรษฐีใหม่นะครับ
ที่ถูกรางวัลลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้า
ซึ่งส่วนใหญ่เขาบอกว่าเป็นชาวอีสาน

จังหวัดหนองคายสกลนคร
เลยขอนแก่นมีแต่คนถูกรางวัล
อยากเห็นสีหน้าไหมฮะอยากเห็นความดีใจไหมฮะ

ดูดิดูดิ โชว์โชว์ เอาไว้ เขาใบ โชว์โชว์ เขียนชื่อไว้เขียนชื่อไว้ ไป มีมันตรงนี้ มีศูนย์ศูนย์ โอ้ยยังขึ้นมาถ่ายดู สั่นสั่น เฮ้ยจิมไม่ เขียนก่อน

ฉันถูกจริงหรือเปล่ายังงงอยู่เหมือนกัน

เป็นช่วงนาทีนะที่ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ค้า

ใช่ชื่อว่านางอภิญญานินบดีค่ะ

ในอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
แล้วคือที่รู้เนี่ยไม่ได้ตรวจเองนะ

ถูกรางวัลที่หนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาล

หมายเลขก็คือ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า นี่แหละ
โดยนางพิญญาเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
จริงแล้วเนี่ยเขาซื้อศูนย์ห้ามาทุกงวดเลย

เพราะมันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เธอก็บอกว่าจากนี้เดี๋ยวคงหารือร่วมกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งก่อน
เพื่อจะต้องมาวางแผนการใช้เงินรางวัลที่จะได้รับ หก ล้านบาท

สามีเนี่ยถูกรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งอีกหนึ่งใบคุณดูสิ

แสดงว่าซื้อเลขใกล้กันติดกัน

เพราะว่าที่ขอนแก่นเนี่ยมีคนดวงเฮงอีกคนนึง
ก็คือนายอภิชาติการิโคอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นบุรุษพยาบาลประจำศูนย์หัวใจสิริกิติ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ซึ่งทางคุณอภิชาติก็เล่าให้ฟังบอกว่า
ตั้งใจซื้อสลากงวดนี้ซื้อเลขศูนย์ห้าเหมือนกันเลยค่ะ
เพราะว่าเป็นเลขวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงราชการที่เก้า

พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ดีใจมากเลยนะคะ โอ้โห

มีผู้ดวงดีถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมกันถึงสี่คน
นี่ถูกเป็นกรุ๊ป ถูกเป็นกลุ่มนะฮะ
โดยทั้งหมดเป็นผู้หญิงครับรู้จักกันในนามแก๊งนางฟ้า

สังกัดเทศบาลตะบนเชียงเครืออำเภอเมือง

โดยนางสุภาพรทรฮามแก้วหนึ่งในแก๊งนางฟ้า
เล่าให้ฟังว่าเธอและเพื่อนอีกสามคน
ก็คือนางสาวนันทนิษฐ์นามจูมจัง
นางสาวนางสาวกุลธิดาราชเหนือ

ตกลงใจกันครับร่วมกันซื้อสลากเลข๐๕
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ

โดยซื้อสลากมา๑ชุดคุณก็ห้าใบ

มูลค่าเงินรวมทั้งสิ้น สามสิบ ล้านบาท

แต่ว่ามีนางสาวจันทนิษฐ์เก็บไว้สองใบ
เงินรางวัลจึงมากกว่าคนอื่นคุณ
โอ้โหได้ไปคนละหกล้านนะ

อันนี้เป็นแก๊งนางฟ้าและรวยมากด้วย

ใช่ค่ะ ไปดูกันต่อเลยนะคะ
ไปที่จังหวัดเลยค่ะ
นางวันนี้ทองเหลืองพลอายุห้าสิบสองปี
เป็นแม่ค้าก๋วยจั๊บในตลาดโต้รุ่ง

ก็ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเลยนะคะ
เห็นที่ถือไหมไม่ใช่ใบเดียว

ใช่ค่ะเธอบอกว่าตื่นเต้นเลย
จะขอสัมภาษณ์อะไรเธอบอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน.

ใช่แล้วก็ระหว่างนั้นมีผู้โชคดีอีกหนึ่งคน
ก็คือนางสุวรรณีวาดวารีอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าของร้านดอกไม้ในตลาดเอราวันนะคะ

เอาล่ะไปดูที่หนองคายกันต่อนะคะ

ยังไม่หมดคุณยังไม่หมด
น้องคายมีเศรษฐีใหม่ถูกลอตเตอรี่

คนแรกคือนายพิสิทธิเหมนินค่ะอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพ่อค้าเขียงหมูตลาดสดอำเภอรัตนวาปี
ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยสามใบเหมือนกัน
คุณไม่แพ้กันเลยเงินรางวัลสิบแปดล้านบาท
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเขาได้เลขชุดมาสามใบ
พอรู้รางวัลรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งของคุณ
เมื่อสักครู่นี้ยังไงนะตื่นเต้นพูดไม่ออก
คนนี้บอกรู้ปุ๊บแทบช็อก

ก็ฉลองด้วยการแจกเนื้อหมูฟรีให้กับลูกค้าไปเลยค่ะ
ตั้งใจด้วยว่าจะแบ่งเงินรางวัลส่วนหนึ่งไปทำบุญ

นายทองชวนอินเขียวอายุห้าสิบปี
คนนี้เนี่ยทำสวนยางพาราแล้วก็เลี้ยงหมูเหมือนกัน
เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูนี่รู้สึกว่าจะให้โชคไหมนะ

ก็ได้รับเงินรางวัลสิบสองล้านบาทนะคะ
เขาก็วางแผนบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บเงิน
เป็นทุนการศึกษาให้ลูกสาวทั้งสามคน
แล้วก็เก็บเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวด้วย
ครับไปดูกันที่บ้านผมบ้างเจียงใหม่ครับ

นางเล็กบุญเป็งอายุหกสิบเอ็ดปี
เข้าแจ้งความลงบันทึกประจำวันเนอร์
มาได้มาแจ้งความไผ่ทำผิดทั้งสิ้นนะ
แต่ว่าตัวเองถูกลอตเตอรี่ครับ

แต่ว่าเขาเล่าถึงที่มาในการซื้อสลากของเขา
บอกว่าผู้ค้าสลากเนี่ย

จะบอกว่าที่ถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโดนแบบนี้นักต่อนักแล้วนะ
คือเหมือนกับว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ขายเนี่ยเอามามอบโชค

ก็เธอซื้อตอนที่เธอไปร่วมงานศพ

ด้วยความสงสารนางเล็กจึงซื้อไว้นะฮะ
แต่กลับกลายเป็นถูกรางวัลใหญ่
รับเงินรางวัลไป หก ล้านบาทนะครับ

เขาถูกกันกะจะมาตรวจซะเลยตรงนี้เลยนะ

คุณผู้ชมรู้แล้วนะว่าก่อนที่จะถึงวันที่ สิบหก ต้องไปเที่ยวที่ภาคไหน

โอ้นะฮะชาวอีสานถูกเยอะเหลือเกิน
แสดงความยินดีด้วยทุกท่านนะครับ
แล้วก็ใครที่เอาเงินไปทำบุญก็อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ส่วนใครที่เกือบจะถูกลุ้นต่อไปค่ะ
ไม่เป็นไรแหมเลขมันมีเยอะเหลือเกินนะ ใช่